ผลของการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

สี่สิบสี่ ผ่อนผันพรกยืดไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

บรรดาแรงงานต่างด้าวต่างนะคะ

เพื่อที่จะกลับไปทำเอกสาร
เพื่อที่จะให้เขาได้กลับมาทำงานในประเทศไทย
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

จากมาตรา สี่สิบสี่ เมื่อวาน นี้นะคะ ใช่ครับ

ย้ำว่าในช่วงเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้
ห้ามเด็ดขาดสำหรับการเรียกรับผลประโยชน์นะคะ
เมื่อวานนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคอสช.

ชะลอการบังคับใช้พระราชกำหนดแรงงานต่างด้าว
ตามมติของที่ประชุมคอสชนะคะ
โดยผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชยืนยันสาเหตุ
ต้องชะลอการบังคับใช้ออกไปเป็นหกเดือน
หรือถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้
ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ
และแรงงานต่างด้าวในระยะแรก
แต่ว่ายังยืนยันนะคะถึงความจำเป็นที่ไทย
จะต้องออกกฎหมายฉบับนี้
ให้เป็นไปตามพันธสัญญาระหว่างประเทศ
เช่นนั้นต่างประเทศจะไม่ซื้อสินค้าของไทย
เพราะว่าไทยนี่อาจจะมีเรื่องของการค้ามนุษย์
ค้าแรงงานที่ใช้ผลิตสินค้าต่างๆค่ะ เรื่องรับผลประโยชน์อันนี้ก็ผมก็ได้ให้เรียกรับผลประโยชน์ไอ้เส้นทางแม่สอดตากผมก็ให้ตรวจสอบแล้วนะเดี๋ยวกำลังหารือกันต้องมีมาตรการลงโทษนะถ้ามันมีการกระทำความผิดจริงเส้นทางสายแม่สอดตากนะ และผมก็สั่งย้ำไปแล้ว
การที่ออกมาตราสี่ไปตรงนี้จะต้องไม่มีผู้ใดแสวงผลประโยชน์ทั้งสิ้น ก็ที่สำคัญก็คือจะต้องไม่มีการไปกักคนผู้นี้ไว้ตามแนวชายแดนอีกนะ

แล้วก็ผมก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไป
บางทีเขาก็มีอะไรมีใบมีต่างไปครบไม่ครบอะไรแบบ
ก็ต้องไปโรงเรียนกันนะไม่ใช่ไปเรียกผลประโยชน์เขา
แล้วมันก็มีเรื่องร้องเรียนมานานแล้วผมจะต้องแก้ให้ได้ตรงนี้
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
การสั่งปิดช่องทางอนุโลมตามแนวชายแดน
จังหวัดบันเตียเมียนเจย สี่สิบสาม จุด
ไม่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้พระราชกำหนดฉบับนี้นะคะ
แต่ว่าก็เพื่อเป็นการป้องกันสินค้าหนีภาษี
ตามช่องทางธรรมชาติเท่านั้นค่ะ

อีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงรายละเอียด
เกี่ยวกับมาตรา สี่สิบสี่ ที่ผ่อนผันไป หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ก็คือนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ชี้แจงออกมาถึงสี่มาตราที่ให้ชะลอออกไปก่อน

ประกอบไปด้วยมาตราแรกนะคะหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นการเอาผิดลูกจ้างที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
มาตราหนึ่งร้อยสองเป็นการเอาผิดนายจ้าง
ที่รับคนมาทำงานในอาชีพพิเศษ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
อีกหนึ่งมาตราค่ะหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ
ว่าด้วยการทำงานโดยไม่มีหนังสือแจ้งนายทะเบียน
และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ว่าด้วยการรับคนที่ไม่มีใบอนุญาตเข้ามาทำงาน
ย้ำว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมคอสชเป็นการผ่อนผันออกไป
เฉพาะ สี่ มาตรานี้เท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังให้กระทรวงแรงงานไปทบทวน
ปรับปรุงอัตราโทษที่รุนแรง
รวมถึงการลดขั้นตอนเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการ
หรือการขออนุญาตในเรื่องต่างให้แล้วเสร็จภายในสี่เดือนนะคะ

ก็ขอเวลาให้รัฐบาลได้พิจารณาปรับปรุงพรกรฉบับนี้เพิ่มเติม
ก่อนที่จะประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนที่ประชุมวิปสนชได้มีมตินำพระราชกำหนดฉบับนี้
เข้าสู่วาระการประชุมของสนช วันที่ หก กรกฎาคมนี้

เนื่องจากเมื่อพระราชกำหนดมีผลบังคับใช้แล้ว
จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาเพื่อให้ลงมติ
หากเห็นชอบก็จะมีผลเป็นพระราชบัญญัติต่อไปค่ะ